นั่นก็คือบิ๊กออสพลตรวจเอก

ที่เป็นการสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
วันที่ สิบสาม เมษายนของทุกๆปีนะครับ
ซึ่งคนไทยถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่

ผมขออวยพรให้แฟนบอลชาวไทย
พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ
จงมีความสุขความเจริญ
สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา
ขอให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ

แล้วก็ขอให้มีความสุข
เดินทางกลับภูมิลำเนา